แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอิ่มกันแล้วผมก็อยากจะให้คุณผู้ชมนั้นไปเที่ยวกันต่อ
ไปดูกับที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งก็คือแม่ห้องศร
เขาบอกว่ามีผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ชาวบ้านที่นั่นนะครับมีกับข้าวกับป่า
กับข้าวกับปลา มีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์เพียงแค่เดินเข้าป่า
ใช่ไหมมันเหมาะกับเพลงไหม ใช่แล้วมันเหมาะกับเพลงเพลงหนึ่งที่ว่า
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า แล้วฉันก็ได้กับข้าวออกมา แล้วฉันก็ออกมาทำอาหาร แล้วฉันก็มากินข้าว เพลง เนี้ย แล้ว เออ เออเออ มัน
มันใช่เพลงอะหรือคุณบ่นเอ้าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปที่จังหวัดแม่ฮ่องส
ไปดูที่ที่แห่งนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์แล้วเขาเป็นหมู่บ้านปลอดการเผา

ต้นไม้สูงใหญ่ยืนต้นเต็มผืนป่าแม้ว่าจะเป็นหน้าแล้งแต่ป่าแห่งนี้ก็ยังชุ่มชื้น
เต็มไปด้วยพืชพันธุ์งอกงามทั้งไม้ยืนต้นสมุนไพรและพืชพันธุ์นานาชนิด
ดอกไม้ป่าสีสวยดอกใหญ่ผุดขึ้นจากพื้นดินเฉพาะช่วงฤดูแล้ง
ชาวบ้านเรียกกันว่าดอกดินเป็นวัตถุดิบพื้นบ้านที่เอาไปต้มแกงหรือลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้
ไม่ต้องซื้อหาเพราะป่าแห่งนี้เป็นเหมือนตู้กับข้าวของพวกเขา
นี่คือผืนป่าบ้านต่อแพอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน
รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากที่เราได้ร่วมการอนุรักษ์ป่า
ให้ผืนป่ากลับมาชุ่มชื้นแล้วก็มีอาหาร
หน้าแรงเราก็เก็บดอกดินพวกเมล็ดไม้แดงพวกนี้ค่ะ
ไข่มดแดงพวกนี้ค่ะหน้าฝนเราก็มีหน่อไม้มีเห็ดมีผัก
มีพวกสมุนไพรให้เราเก็บกินได้ตลอดปีค่ะ
หลายปีที่ผ่านมาชาวบ้านที่นี่ช่วยกันดูแลผืนป่า
ด้วยวิธีการต่างจนได้รับการคัดเลือก
จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม
ให้เป็นศูนย์เรียนรู้หมู่บ้านต้นแบบปลอดการเผา
และเบื้องหลังความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าแห่งนี้
ยังอยู่ที่ความเข้มแข็งของชุมชน
ชาวบ้านที่นี่ร่วมแรงร่วมใจกัน
รักษาป่าต้นน้ำอย่างแข็งขัน
โดยการนำของผู้ใหญ่บ้านชัยเดชสุธินกร
กิจกรรมของชุมชนนะครับในช่วงหน้าฝน
ก็จะมีการปลูกป่าบวชป่า
แล้วก็ทำฝายชะลอความชุ่มชื้นตามลำห้วยครับ

ก็จะมีกิจกรรมที่เยอะกว่าหน่อยนะครับ

เราก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านได้รับทราบนะครับ
มีการ จัดเวรยาม
เพื่อดูแลป้องกันปัญหาไฟป่าหมอกควันในพื้นที่นะครับ
เมื่อพื้นป่ากลายเป็นบ้านแหล่งทำกิน

ป่าอยู่ได้ชุมชนก็อยู่ได้
อุดมสมบูรณ์ชาวบ้านก็มีรอยยิ้ม